ไม่หวนคืนกลับทางการเมือง

ไม่ให้ความร่วมมือ คราวนี้พี่ต้องฟังผมแหละผมบอกแล้ว

บ้านผม

รู้ว่าสิ่งที่เราทำไปนั้นมันเป็นสิ่งที่เป็นแบบ
อย่างที่ไม่ดีของของน้องๆ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ชูวิทย์ตีแสกหน้าปีใหม่แล้วสวัสดีปีใหม่คุณชูวิทย์ด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ไทยรัฐทีวี
ปีนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ผมกับคุณมิ้นก็ยังทำหน้าที่เหมือนเดิมในการตีแสกหน้า
เรื่องสำคัญสำคัญและเป็นประเด็นที่สังคมจับตากรณีของคุณเสก
ผมอยากจะพูดเสกสรรสุขพิมายใช่ไหม

ก็คือคุณเสกเนี่ยแกทำตัวไม่เหมือนใคร

มีปัญหาชกต่อยทำร้ายร่างกายจนกระทั่งวันที่ยี่สิบเก้า สามสิบนี้ใช่ไหม

ธันวาที่ผ่านมาก็มีเรื่องคือเอาปืนเนี่ย
ไปยิงในที่ทางสาธารณะ

เดี๋ยวนี้เนี่ยก็ค่อนข้างที่จะมีคนปฏิบัติก็ต้องระวังไว้ก่อนนะครับ
อย่าไปปฏิบัติแบบนั้นเอาไปยิงในงานวัด
เอาไปยิงในงานปีใหม่

งานบวชงานแต่งงานศพ
ก็ไม่รู้เอาธรรมเนียมนี้มาจากไหนนะฮะ

ต่อมาก็บอกว่าลูกชายนะฮะ
เกิดถ้าเกิดลูกชายเกิดแล้วต้องยิงป่านี้ก็คงหมูดับตับไหม้กันหมดแล้วครับ
ก็ต่อมาก็มีการออกหมายจับนะครับท่านผู้ชมครับต้องทราบก่อนว่าหมายจับเนี่ย
เมื่อออกมาเพราะว่ามีโทษเกินสามปีถ้าโทษไม่เกินสามปีตำรวจอาจจะออกหมายเรียกก่อนได้
เพราะมีที่อยู่เป็นหลักแหล่งโทษไม่เกินสามปีนะครับไม่มีพฤติการหลบหนี
ตำรวจก็มีสิทธิ์ที่จะออกหมายจับเมื่อสารออกหมายจับ
หมายจับก็เข้าไปไม่ได้เข้าไปในบ้านในเคหสถานไม่ได้
ก็ออกไปขอสารออกหมายอะไร หมายค้น
ทีนี้ออกหมายค้นแล้วครับกลับมาขอหมายค้นตรงนี้ค้นก็เข้าได้เลย
การออกหมายค้นนะท่านผู้ชมต้องเข้าใจนะครับมีบ้านเลขที่ระบุ
นะครับเข้าไปค้นและจะต้องค้นในเวลากลางวันนะฮะ
หรือทางกฎหมายเรียกว่าในเวลาที่ตะวันขึ้นตะวันตกดินแล้วไม่ได้
เพราะว่ากฎหมายก็ระมัดระวังแหละครับว่าเป็นยามวิการก็จะไม่เข้าไปค้น
ครับทีนี้ตำรวจก็คือมีทางอะไรรองพบชน ค่ะพลตำรวจตรีสมพงษ์ชิงดวง
พงษ์ชิงดวงเข้าไปนะก็เข้าไปแล้วก็ไปต่อรองอะไรกันเนี่ยนะ
ทีนี้ผมคงไม่พูดประเด็นนั้นเพราะว่ามีหลายช่องท่านผู้ชมก็คงจะดูแล้ว
ผมพูดอัปเดตเพื่อให้จะเล่าข่าวไปถึงประเด็นที่สำคัญ
ประเด็นที่สำคัญเนี่ยนะผมพูดสั้นง่ายนะฮะ
ปืนเนี่ยนะครับในประเทศไทยเป็นสิบล้านกระบอกคุณมิ้น

คือมีเยอะฮะแต่เยอะเป็นอันดับหนึ่งของเอเซียนเลย

ฟิลิปปินส์ลองลงมาไทยในอันดับหนึ่ง
ถ้าทั่วโลกแล้วนะอเมริกาอันดับหนึ่ง
อเมริกามีถึงสามร้อย สามร้อยล้านกระบอก
เรียกว่าประชากรของอเมริกาแทบจะมีคนละกระบอกแล้วครับ
เพราะว่ามี สามร้อย ล้านคน แต่ประเทศไทยมีประมาณ สิบ ล้านกระบอก
ทีนี้ถามว่าปืนเนี่ยสั้นครับท่านผู้ชม
ไม่ต้องไปอะไรกันมากนะฟังชูวิทย์รู้เรื่องเลย

มีถามว่ามีได้ยังไงคุณมิ้น

เขาเรียกว่าใบป๓หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ

ใบป๓มีอายุหกเดือนนะครับ
อนุญาตให้ซื้อปืนชนิดไหนแบบไหนอันนี้มีระบุไว้
เขาเรียกว่าใบอนุญาตให้ซื้อยังไม่ได้ให้มีนะให้ซื้อ
ให้ซื้อก่อนเขาเรียกใบป๓ใบนี้นะให้ซื้อ
ระบุไว้มีวันที่เวลาที่หมดอายุออกให้ให้ไปซื้ออาวุธประเภทไหน
คือมีใบนี้แล้วคุณมิ้นก็ไปตามร้านได้เลย
ซื้อได้เลยตามซื้อได้เลยยืดอกซื้อปืนได้ตามถูกต้องตามกฎหมาย
อันนี้เขามีใบอนุญาตให้ซื้ออาวุธและเครื่องกระสุน
เดี๋ยวผมจะบรรยายให้ฟังว่าอาวุธและเครื่องกระสุนนี่แยกกันนะฮะ
ทีนี้ตรงนี้เขามีใบอนุญาตให้ซื้อเขาเรียกใบอนุญาตให้ซื้อหรือใบที่เรียกว่าใบป
ปสาม ให้ซื้อได้ ให้ซื้อ อายุเกินยี่สิบห้ามีความประพฤติเรียบร้อย
ไม่เคยมีเหตุไม่มีประวัติอาชญากรรมนะครับให้ซื้อนะฮะ
อันนี้ให้ซื้อทีนี้ปรากฏว่าเมื่อซื้อแล้วก็ต้องมีทำไม
เมื่อกี้คุณมิ้นผมบอกไว้ก็ต้องให้มีให้มีก่อนครับให้มี
ต้องจำดีนะฮะเดี๋ยวผมจะเขียนไว้สักเล็กน้อยนะครับ
เพื่อท่านให้ผู้ชมเนี่ยที่มีอาวุธจะได้รู้บางคนก็อยากมีแล้วครับปืนนะครับ
สิ่งแรกที่จะต้องมีคือคือใบอนุญาตอะไร
ปสามให้ซื้อ ให้ซื้อก่อนนะอาวุธนะอ่า
ปืนนะบวกกระสุนนะบวกกระสุน นะ บวกเครื่องกระสุน
อาวุธนะฮะกระสุนพูดง่ายว่าอันแรกต้องซื้อก่อน
เขาเรียกว่าใบปสาม นะฮะเราเรียกใบปสามต่อมา เมื่อซื้อแล้วมันก็ต้องอะไร ปสาม
ให้มี มีอะนะมีก็คือบอยปสี่
ทีนี้ต้องท่านผู้ชมต้องเข้าใจก่อนนะปืนเนี่ยให้มี
ไม่ได้ให้พกนะ ให้มีการมีก็หมายความว่า ให้มีไว้
เก็บไว้ในเคหสถานในบ้าน ครับครอบครองครับ คือครอบครองป่ะคะ อ่า
ไม่ได้ให้พกนะฮะเพราะว่าต่อไปมันจะพก
มันก็ต้องมีใบพกอีก ใบอีกพกอีกก็เรียกปสิบสอง อ่าอีกปหนึ่ง
ปสิบสองเนี่ยให้พกหมายความว่าได้พกในจังหวัด
เช่นอาจจะระบุไว้ว่าให้พกในจังหวัดเชียงใหม่
กำหนดพื้นที่ หรือ ทั่วราชอาณาจักร
ทีนี้การมีอย่างนี้ได้เนี่ยไม่ใช่บุคคลธรรมดา
มันต้องมีสาเหตุนะใช่ต้องเป็นข้าราชการเป็นเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องกับการปฏิบัติ
หน้าที่เป็นระดับหัวหน้าขึ้นไปมีกำหนดมีรายละเอียด

กีฬาเนี่ยเขาไม่ได้ให้พกถูกไหมครับ

พกอันนี้หมายความว่าพกไป
อาจจะมีเจ้าหน้าที่ต้องปฏิบัติหน้าที่

ถูกต้องครับการพกถึงแม้เป็นเจ้าหน้าที่ก็ต้องพกอย่างมิดชิด

ทุกอย่างมีโทษหมดครับ

คุณไปยิงเนี่ยอย่างกรณีของคุณเสกเนี่ย

ยังระบุไว้ต่างหากเลยนะครับนะฮะ

ที่เมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ

ในงานมหรสบโดนครับ
โทษตัวมีเนี่ยนะฮะ
ปีโทษตัวพกห้าปี

มีไม่มีทะเบียนปืนเถื่อนสิบปี
มีแต่ผิดมือ

แล้วผมเอามา เอามามี ก็ผิดอีก
เอามาเก็บไว้ไปตรวจเจอ

โดยปกติเนี่ยถ้าพกไปเป็นโดนแน่นอน

ไว้ในรถอยู่หลังรถ
แยกปืนและแยกกระสุนออกจากกัน

ย้ายบ้าน อ่าขนของ

ก็ต้องให้สารพิจารณามีการต่อสู้คดีกันมา

แฟลตอยู่คอนโดพกปืนออกจากห้อง

สารดีกาถือว่าอยู่ในเคหสถาน

ก็ไปสู้กันที่ศาลปรากฏว่าสารออกมาว่า

ไม่ผิดนะฮะในบ้านนะ
ในเคหาสถานในคอนโดในแฟลตนะครับ
ไว้หน้ารถ โอ้โหไว้ในเก๊ะหน้ารถ ไว้ในเก๊ะคนชอบไว้ในเก๊ะ
แล้วมีกระสุนพร้อม เรียบร้อยครับถือว่าเป็นการพกพาไปในเมืองนะ พร้อม
ทางหมู่บ้านทางสาธารณะมีโทษจำคุกห้าปีมีโทษปรับด้วย
เดี๋ยวผมคุยกันต่อฮะเรื่องปืนและเข้าไปถึงเรื่องยาครับ

ชูวิทย์ตีแสกหน้า ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอก
ผมไม่ต้องการ ไม่หวน ชูวิทย์ตี
กหน้า
สนับสนุนโดย ใหม่ นิสสันนาวาร่า Black Edition ความแกร่งของลูกผู้ชาย

เมื่อกี้ผมบอกซื้อแล้วใช่ไหม ใบปสาม ใช่
ผู้ชมที่จะซื้ออาวุธเนี่ยก็ต้องมีใบอนุญาตให้ซื้อ
ใบนี้เสร็จแล้วมีใบอนุญาตให้มีคุณมิ้นได้ดูเลยนะ
ใบอนุญาตให้มีฮะให้มีและใช้อาวุธนะ อ่า ให้มีและใช้ด้วย
เห็นเขียนไหมนะฮะใบปสี่นะฮะใบปสี่ฮะท่านท่านผู้ชมครับนะฮะ
ปสี่คือใบหน้าตาลักษณะแบบนี้ครับนะ อืม
ใบนี้เป็นใบให้มีก็หมายความว่ามีการระบุชื่อระบุนามสกุล
ระบุที่อยู่ระบุอะไรต่างต่างซึ่งใบนี้เนี่ย
หลังจากที่คุณมิ้นไปซื้อแล้วเนี่ยก็จะให้มีนะมี
ก็เก็บไว้ในบ้านเก็บไว้ในแคหสถานนะฮะจะเป็นการกีฬา
ซึ่งใบนี้เขาระบุไว้ที่หัวคุณมิ้นเห็นไหมครับนะฮะ
อนุญาตให้มีเพื่อการกีฬาเหตุที่ระบุอย่างนั้นเพราะว่า
มันเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่จะเป็นค่อนข้างใหญ่เช่น
เป็นขนาดจุดสี่สี่ จุดสี่ห้าอย่างเงี้ยถือว่าจุดสามห้าเจ็ด ลูกโม่
นะอย่างนี้ถือว่าเป็นอาวุธที่ร้ายแรงจะใช้เป็นการกีฬาได้
นะฮะแต่จะใช้ไปพกจะไปซื้อโดยปกติไม่ได้นะ
อันนี้ต้องระบุไว้ให้ชัดเจนนะครับ ก็คือมีประเภทด้วย
มีประเภทด้วยนะทีนี้ใบอนุญาตใบนี้เนี่ยนะ ถ้าเป็นในกรุงเทพเนี่ยนะ
ก็จะเป็นของอธิบดีกรมการปกครองเป็นผู้อนุมัติอนุญาต
นะถ้าเป็นต่างจังหวัดก็ในอำเภอนะครับนี่คือใบอนุญาตให้มี
ทีนี้ใบอนุญาตให้พกนะฮะใบอนุญาตให้พกที่เขาเรียกว่าปสิบสอง
ผู้ใดประสงค์มีใบพกต้องยื่นคำร้องซึ่งไม่ได้ออกให้ง่ายหรอกครับ
ประชาชนทั่วไปก็คงไม่ได้นะถ้าเป็นข้าราชการตั้งแต่หัวหน้าแผนก
อันตรายนะฮะ ถ้าอย่างนี้เขาก็จะออกให้นะกับข้าราชการนะฮะ
กับเจ้าพนักงานที่ปฏิบัติหน้าที่ควบคุมทรัพย์สินของรัฐบาล
อันนี้ระบุไว้นะครับทีนี้ไปถึงข้ออาจจะไปถึงข้อยิงเนี่ยคือ
ไปยิงเนี่ยเขาเรียกว่าอยู่เขาระบุไว้เลยนะครับ
ในเมืองนะครับหมู่บ้าน
ที่ทางสาธารณะ ทางสาธารณะ

บ้างว่าเขาไปยิงเล่นนะไปยิงอยากจะอวดของ นะครับเออ

แต่ถามว่าความผิดนี้นะ
เขาไล่มาก่อนคือพก
คือไปยิงในที่ที่นามัศกาลในที่มหรสบในวัด
อันนี้เป็นวักต่างหากเลยนะระบุไว้ชัดเจนฮะ
เหตุที่ระบุไว้ชัดเจนก็คงจะมีคนไปพกไปใน
ก็คงพวกงานบ่งงานบวชอะไรแบบนี้นะคะ
งานแต่งงานบวชงานศพ

ถ้าเป็นหมวดวักนี้ก็คือมีโทษนะครับ
โทษที่ระบุไว้ก็คือไปยิงเนี่ยนะฮะ
ทีนี้ถามว่าไปยิงเนี่ยในบ้านได้ไหม
เออนะท่านผู้ชมก็อาจจะบางคนบอกเอ๊ะไปยิงในบ้านนะได้ไหม

ถูกไหมอ่านั่นแหละก็ไม่ได้เหมือนกัน
ไม่ได้ แต่ถ้าไปยิงในป่าในเขา
อย่างนี้สิมันไม่ใช่เมืองไม่ใช่หมู่บ้าน
ไม่ใช่ทางสาธารณะถูกไหมครับ
กฎหมายนี่ค่อนข้างจะละเอียดเรื่องอาวุธปืน

พูดง่ายว่า ท่านผู้ชมครับไปเจอกระสุนไม่มีปืนก็ผิดครับอา ใช่
ผิดเหมือนกัน เพราะเครื่องกระสุนนี่เขามีระบุไว้ต่างหากครับ
มาตราแปดระบุไว้เลยครับโดนอีกเหมือนกันครับ
ถามว่าไม่มีไม่มีปืนไม่มีเครื่องกระสุนมีปอกผิดไหม

กระสุนไม่ได้ยิงปอกกระสุนไม่มีดินปืน

เพราะว่าเขาใช้คำว่าเครื่องกระสุนปืน
คือปลอกกระสุนเนี่ยก็เกรงว่าจะไปใส่ดินปืน
บรรจุดินปืนเอาไปยิงใหม่ได้อีก

ดังนั้นกฎหมายที่ระบุไว้
บางครั้งท่านผู้ชมอาจจะไม่เข้าใจ

เอามาใส่กระเป๋านะ
ก็ต้องไปต่อสู้นำสืบที่ชั้นศาลอีก

ก็คือต้องไปพิสูจน์ให้ทราบว่า
ปลอกกระสุนเนี่ยไม่ได้มีเจตนาจะเอาไปบรรจุ
ใหม่นะครับเอามาใส่สร้อยห้อยคอนะครับบางคนเนี่ยนะครับตอนที่ผมอยู่ในคุกกับคนนั่งนอนข้างผมนี่ก็โดนเหมือนกันครับคืออะไรรู้ไหมครับคุณมิ้นครับ
คือพูดง่ายเป็นคนหล่อพระพุทธรูปหล่อพระพุทธรูปแล้วไปคุยกับเจ้าอาวาสนะฮะ
ก็พระอีกแล้วครับเจ้าอาวาสบอกว่าอยากให้ขลังนะ
ก็ช่วยเอาปลอกกระสุนเนี่ยเอามาหล่อรวมกับพระหน่อย
จะได้อยู่ยงคงกระพันธ์นะฮะคือคนก็คิดได้นะฮะ
ว่าเอ๊ะอยู่ยงคงกระพันธ์ปรากฏว่าคนหล่อนี้ก็เอากระสุน
ไปหากระสุนที่ไหนไม่รู้นะฮะใส่ถุงมานะฮะแล้วนั่งแท็กซี่
ปรากฏว่านั่งไปกับเจ้าอาวาสเจอด่าน เจอด่าน
ตำรวจก็จับแล้วครับว่ามีปลอกกระสุนเยอะนะครับปรากฏว่าบอกว่าเจ้าอาวาส
เจ้าอาวาสให้มาก็เจ้าอาวาสเขาบอกว่าท่านไม่เกี่ยวนะฮะ
ก็โดนฮะติดคุกอยู่สามเดือนถามว่าปลอกกระสุนเนี่ยก็โดนนะครับ
ไม่ใช่ไม่โดนดังนั้นผมอธิบายให้ท่านผู้ชมฟังถึงวิธีการที่มีอาวุธปืน
เครื่องกระสุนปืนปลอกกระสุนสิ่งต่างเหล่านี้ท่านผู้ชมต้องทราบไว้
ในกรณีพกพาไปเขาบอกว่าไม่มีเหตุอันควรไม่มีเหตุจำเป็นไม่มีเหตุเร่งด่วน
ถามว่าอะไรเป็นเหตุเร่งด่วนอะไรเป็นเหตุจำเป็นคุณมิ้นครับ
อ่าถ้าเป็นเจ้าหน้าที่กำลังไปปฏิบัติหน้าที่อันนี้
อันนั้นมันไม่มีปัญหาก็ถ้าเป็นประชาชนคนธรรมดานี่แหละครับ
พกพาอาวุธปืนไปเขาบอกว่าไม่มีเหตุจำเป็นไม่มีเหตุเร่งด่วน
อะไรเป็นเหตุจำเป็นเหตุเร่งด่วนที่พกไปในทางเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะ
เช่นหนึ่งเขามีการต่อสู้ครับนะฮะหนึ่งอ่า
ควายนะฮะถูกขโมยไปนะฮะ
คนร้ายเอาควายไปตามเราในฐานะเจ้าของควายพกปืนไปตามล่าคนร้าย
อันนี้นี่มีเหตุจำเป็น นะครับ อันนี้ได้ครับ อ๋ออัน นี้ได้
นะ ย้ายบ้าน นะ ย้ายบ้าน ถามว่า ย้ายบ้านเนี่ย อ่าย้าย บ้านเข้าใจ ได้
แล้วจะไปนำสืบยังไงก็ดูทะเบียนบ้านทะเบียนบ้านเนี่ย
ย้ายทะเบียนบ้านอยู่เนี่ยพอดีเอาปืนมา
ตำรวจไปเจอด่านเจอนะย้ายบ้าน
นี่ก็มีการต่อสู้กันมาได้นะฮะ
อกจากนั้นแล้วก็ยังมีการต่อสู้ในเรื่องเกี่ยวกับไปซื้อที่
พกเงินไปสามสี่แสน ป้องกันตัว

มัดจำไปเวลากลางค่ำกลางคืนนะฮะ

พอมาถึงเรื่องปืนก็มาถึงเรื่องยา

เจอเม็ดแอมเฟตามีนก็เป็นส่วนผสม แรกๆบอกว่ากินยานอนหลับ
บอกว่ากินยานอนหลับบางคนก็บอกว่ามีหมอมา

ก็มีโอกาสที่ฉี่จะออกมาเป็นสีม่วง

ยาไอซ์ยาบ้าแล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งด้วย

เสกสรรสุขพิมายเสกโลโซล่า

ยาบ้ายาไอนะครับ

ทีนี้เอาล่ะครับเจอปัญหาเป็นปัญหาทันทีเลย
ข้อแรกก็คือเสกอยู่ในช่วงระหว่างรอลงอาญา
ก็เคยโดนเรื่องกรณียาเสพติดแล้ว
เดี๋ยวผมจะมาบอกครับเพราะเที่ยวที่แล้วพูดเที่ยวนี้รูปเรื่องปืน

สนับสนุนโดย Beauty Buffet ร้านเครื่องสำอางสไตล์บุฟเฟ่สวยสุดคุ้มกว่า สองร้อยห้า
ขา คุณมิ้นแหมปีใหม่แทนที่เขาจะไปเที่ยวจะไปอะไรไปหาเรื่องอะ
เสกสรรสุขพิมายเสกโลโซแต่ว่าเป็นล็อกเกอร์สตาร์ไงใช่ไหม
ทีนี้ลองดูสิครับล็อกเกอร์สไตล์อีกคนนึง
ภาพดีคุณตูนวิ่งก็ต้องโอ้โหทั่วประเทศ

กว่ากิโลที่คุณตูนวิ่งได้เงินไปเท่าไหร่พันสองร้อยล้าน
สร้างโรงพยาบาลนะแหมพอวันปีใกล้ปีใหม่เสกเอาข่าวพื้นที่ข่าวไปหมดนะครับ
แค่ยิงปืนสิบนัดโดนไปห้าข้อหา
คือหนึ่งข้อหามีมีทีนี้ก็ต้องบอกก่อนนะ
ถึงแม้มีทะเบียนแต่ไม่ใช่ชื่อตัวเองเขาเรียกปืนผิดมือ
ปืนชื่อทะเบียนชื่อคนอื่นแต่เราเอามามีไว้ก็ผิด
พกพาอาวุธปืนไปทางเมืองหมู่บ้านทางสาธารณะโดนอีก
ยิงถูกไหมปั้งยิงนะ
ขัดขวางการปฏิบัติ หน้าที่ของของเจ้าหน้าที่
ถือปืนไว้ถึงขนาดหน่วยอรินทราชโอ้โหพบตรเขาบอก
ยังพูดเองในไลฟ์บอกว่าใครเปิดประตูเข้ามายิงตรงหน้าหน้าประตู โอ้โหข้อห้า
เจอคดียาที่ผมกำลังจะพูดนี่แหละครับ
คือยาเนี่ยนะนอกจากพบว่ามันเป็นส่วนเมดเอ็มฟาตามีนนะฮะ
อกจากนั้นและการค้นในบ้านของเสกก็ไม่พบอุปกรณ์เสพยาหรือยาเสพติดอย่างใด
จะปฏิเสธไม่ได้เสพยาแต่ฉี่เป็นสีม่วง
แต่ผลจากการแพทย์ยืนยันชัดเจนว่าเป็นการเสพยาเสพติดจริง
ทีนี้เราก็ต้องพูดก่อนว่า
โดนไปแล้วก็โดนตรงนี้แหละครับนะฮะ
คือในเงื่อนไขเขาบอกว่าการส่งผู้ต้องสงสัยที่กระทำความผิดฐานเสพติดยา
ก็หมายความว่าไม่ถูกดำเนินคดีในความผิดอื่นที่มีโทษจำคุก

นั่นน่ะสิ ไม่ได้แล้วสิคือตอนแรกเนี่ยหลายคนสงสัยอยู่เหมือนกันว่า

ป่วยใช่ไหมคะถ้าโดนคดียาเสพติดก็จะเท่ากับเป็นผู้ป่วยบำบัดสี่สิบห้าวัน
ถูกต้องผมจะพูดให้คุณมินฟังสมัยก่อนที่ผมอยู่ที่โรงพยาบาลราชธรรมนี่แหละ
ติดกันก็คือสถานที่เรียกว่าสถานฟื้นฟู
ในกรณีที่เขาไปจู่โจมในชุมชนอะไรต่างหรือว่าไปกั้นถนน
ไปเจอใครสงสัยตรวจฉี่ปรากฏว่าเป็นฉี่สีม่วง
เป็นความผิดครั้งแรกเขาก็เอาเข้าฟื้นฟู
การเข้าฟื้นฟูก็มีกำหนด สี่สิบห้า วันแล้วก็ออกมาได้อีก
ทีนี้ปรากฏว่าครั้งที่สองไปทำอีกผิดเงื่อนไข
และที่สำคัญก็คือมีการดำเนินคดี
ควบคู่ไปกับความผิดอื่นที่มีโทษจำคุก

มีเนี่ยตอนนั้นรออยู่แล้วอย่างต่ำสิบปี นะฮะ
พกไปอีกห้าปียิงก็มีอีก
ขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่ก็มีอีก
ดังนั้นก็คือมีโทษอื่นที่จำคุกนะฮะ
ต่อไปไม่มีพฤติการไม่มีพฤติกรรม
ที่อาจจะก่อให้เกิดอันตรายแก่ผู้อื่นเหนือสังคม

ยิงปืนขึ้นฟ้าเนี่ยมีสิทธิ์ที่ทำให้คนตายได้
ทีนี้นี่เป็นคำสั่งคศที่ หนึ่งศูนย์แปด
ทีนี้เรามาดูต่อไปในกรณีของคุณเสก

ดูที่ปปศครับนะฮะ
เพิ่งมีปีที่ก่อนนี้เองสดร้อนนะฮะ
ในกรณีข้อเท็จจริงว่าจะพบว่าผู้ต้องหาเนี่ยอยู่ในระหว่างดำเนินคดีหรือมีความผิดโทษ
เคยหรือเคยเป็นผู้ที่เข้าบำบัดฟื้นฟู

มีการส่งตัวผู้นั้นไปกำบำบัดฟื้นฟู
ไม่เป็นประโยชน์เนื่องจากมีพฤติกรรมฝ่าฝืน
ไม่ปฏิบัติตามระเบียบข้อกำหนดของสถานฟื้นฟู

เจ้าหน้าที่ตามกฎหมายก็ไปเกี่ยวข้องกับยาเสพติดอีกนะฮะ
ดังนั้นกรณีนี้ให้พนักงานสอบสวน
รับตัวผู้นั้นไปดำเนินการตามกฎหมาย
ดำเนินตามกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการฟื้นฟูสมรรถภาพ

คือหมายความว่าการที่ไปกระทำฟื้นฟูแล้ว

ครั้งที่สองนี่เขาเอาเลยว่ามาดำเนินคดี
ซึ่งมีโทษตั้งแต่หกเดือนถึงสามปีครับ

การกระทำอย่างนี้เนี่ยผมว่า
แหมถ้าเป็นผมนะ

วันนั้นเนี่ยนะถ้ามีหมายจับมาก็ไปมอบตัว

คุณเสกได้ประกันตัวเท่าไหร่แสนห้า แสนห้า

ไม่ยอมมอบตัวขัดขวางการปฏิบัติหน้าที่

ที่คันนายาวกับที่

นะครับก็มีพกยิงครบเลยครับ
เสร็จแล้วก็ยังมีเรื่องขัดขวางและท้ายสุดจบไปที่คดียา

คือมิ้นเชื่อว่าทุกคนอยากรู้ รอดไหม?
ก็ลำบากครับลำบากจริงเพราะว่ากรณีนี้
มีของปปศเป็นข้อกำหนดมาในการทำผิดซ้ำซาก
ทีนี้ลองมาดูข้อยากไม่ยากรอดไม่รอดเนี่ยนะ
ผมจะให้ท่านผู้ชมดูนะฮะมาตราเก้าสิบสองนี้ตรงเลยครับ
ผู้ใดต้องคำพิพากษาถึงที่สุดให้ลงโทษจำคุกนะฮะ
ถ้าได้กระทำผิดใดอีกก็พูดง่ายว่า
คุณเสกเคยโดนข้อหาสองปีครึ่ง นะฮะ แล้ว
รับสารภาพเหลือปีครึ่งในกรณีทำร้ายร่างกายให้บาดเจ็บสาหัส
และรอลงอาญาสองปีระหว่างนี้รอลงอาญาอยู่
เพราะเหตุเกิดปีห้าเก้านี่หกศูนย์ หกหนึ่ง ยังไม่ถึงอ่า
เพราะฉะนั้นก็ในระหว่างที่ยังต้องรับโทษอยู่ก็ดี
ภายในเวลาห้าปีนับจากพ้นโทษก็ดี
หากศาลจะพิพากษาลงโทษครั้งหลังถึงจำคุก
ก็ให้เพิ่มโทษแก่ผู้นั้นหนึ่งในสามของโทษที่สารกำหนด

คือกรณีทำผิดซ้ำซาก
การทำผิดซ้ำซากนั้นในมาตราเก้าสิบสองนี่
ทำผิดซ้ำแล้วซ้ำอีกนะไม่หลาบจำนะฮะ
ลักษณะแบบนี้หรืออยู่ในระหว่างการรอลงอาญา
รอลงอาญาเช่นกำหนดสองปีไปทำผิดซ้ำอีก

ใดก็แล้วแต่ก็มาให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจว่าปืน
ต้องระมัดระวังฮะมีพกยิงผิดหมดฮะมีถามว่ามีต้องมี

การพกพกไว้ที่กระโปรงหลัง
แยกปืนแยกอาวุธ
เครื่องกระสุนแยกออกจากกันอันนี้โอเคนะฮะได้นะครับ
พกไปจะไปสนามยิงปืนอย่างนี้ได้
กรณีถัดมาก็คือไปยิงอันนี้ต้องขอนะท่านผู้ชมครับ
โอ้โหเดี๋ยวนี้ยิงแล้วมันอันตรายเพราะว่าเขาบอกว่า
เร็วกระสุนนี่เร็วกว่าเครื่องบินนะฮะ
ใช่ค่ะด้วยแรงที่มันพุ่งขึ้นไป ถูกต้องครับและยิงเนี่ยสูงกว่า
ดอยอินถนนดอยอินถนนสองจุดห้ากิโลยิงขึ้นไปในสามกิโลกว่า
เพราะฉะนั้นไปโดนลูกหลานใครซึ่งมีแล้วนะครับไม่ใช่ไม่
ข่าวแบบนี้เราเล่ากันบ่อยมาก
ครับเพราะฉะนั้นต้องระวังนะครับ

มีพกยิงจริงถ้าไม่มีเลยมันก็ดีที่สุด

ใครคิดจะมีใครคิดจะพกใครคิดจะยิง
รู้เลยนะคะว่าครึ่งหนึ่งคุณอาจจะเป็นฆาตกรไปแล้วก็ได้